มีเรื่องให้ต้องสั่นสะเทือนวงการตำรวจอีกแล้วนะคะ

อยากลองของซะหน่อยว่ากุญแจมือลองใช้แล้วมันจะเป็นยังไง
ไปลองกับเพื่อนไปล็อกแขนเพื่อน

แต่คุณผู้ชมคะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้นักเรียนนายสิบตำรวจบอกโอ้โหทำยังไงดีอะทีนี้
คนขับรถบรรทุกจะโชว์วิธีการสะเดาะกุญแจมือของตำรวจครับ อ่าโชว์โชว์ดิ โชว์ มึงมึง
จะสะเดาะด้วยสิ่งนี้ อะ เริ่ม เริ่ม อะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดูก่อนว่ามันเป็นเหล็กจริงอะ
มันไม่รู้ว่ามันต้องเอาเหล็กกับไอ้ อะ ของจริงอันเนี้ย
เออโอ้โห เซียนเกินอะดูจะขอดูชัดๆหน่อยครับวิธี

โหดเกิน อ้าว ยังไงดีคะคุณตำรวจ เอาเหล็กเหล็กที่เห็นเมื่อกี้นี่คือเหล็กจิ้มซิมโทรศัพท์มือถือ
จิ้มถาดให้ถาดซิมมันออกมาเวลาเราจะใส่ซิมหรือถอดซิมอะ
แล้วคือยังไงอะคือมันสะดอกง่ายขนาดนี้แล้วกุญแจมือที่ใช้อยู่ทุกวันนี้คือยังไง
คือเป็นอันเดียวกับที่เอาไปจับคนร้ายหรือเปล่าล่ะ เนี่ยเรื่องเนี้ยตำรวจต้องออกมาชี้แจงเลย
เพราะว่าหลายคนถามบอกโอ้โหถ้าของจริงนี่เรื่องใหญ่นะรุ่นพี่นายสิบตำรวจคนนี้นะคะ
แล้วก็ตำรวจจริงเนี่ยเขามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าไอ้กุญแจมือที่แจกมาเนี่ย
เขาให้ไปฝึกเอาไปฝึกไม่ได้เอาไปใช้จริงของจริงเนี่ยมันจะมีกลไกการล็อกหลายชั้น

มันสะดอกยากมันจะไม่ได้สะดอกง่ายแบบ

ที่ให้เอาไปฝึกเนี่ยก็คือให้ฝึกเวลาที่จะคล้อง
แล้วมันดังกึกกักกึกกักให้มันแบบสอดคล้องกันแบบเนี้ย เอออะ เออ